ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตที่ต้องล้มลุกคุกคลาน

ปสรรคและความล้มเหลวที่ถาโถม
แต่ทุกคนในครอบครัวก็ไม่ยอมแพ้
และขอสู้จนกว่าชีวิตจะดีขึ้น

สถานะทางบ้านตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่ค่ะ
ก็ต้องดิ้นลนกันเองไปเรื่อยอย่างนี้

ทำนี่กันมาก็ไปอย่างโน้นก็ไม่ยั่งยืนทั้งอย่าง
งานที่มันเคยได้มันก็จะหาย
จนแบบมาถึงปีนี้มันหมดไปเลยอะ
มันไม่มีเข้ามาเลยสักชุดหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
แม่ชื่อธัญมัยจันปีชื่อเล่นชื่อจุ๋ม

ทำอาชีพตัดกระโปรงลิเกค่ะ

ช่วยเขาปอกกล้วยจ้ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรจันปีค่ะ ชื่อเล่นชื่อจักรจันทร์ค่ะ เขาก็สนุกสนานของเขาตามวัยของเขาถ้าขายของเขาก็จะไปช่วยขายของส่วนมากจะใช้เขาถึงจะรู้ว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยตากผ้าบ้างแล้วก็เก็บผ้าแล้วก็กวาดบ้าน
แล้วก็เย็บผ้าม้วนริมผ้า แล้วก็ช่วยแม่เล่นลิเก นี่แหละดาวยั่วตัวยุแย นี่แหละดาวยั่วตัวยุแย หัดให้เล่นลิเกนะแม่ก็ตัดชุดให้เสื้อผ้าที่เหลือ ให้พะเลาะให้แบบสวยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจะเอา ก็พอเล่นได้
สุขภาพแม่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่

จะเป็นพวกเบาหวานความดันไขมัน
แล้วก็พวกเส้นเลือดสมองตีบอย่างนี้แล้วที่มันเป็นหนักเลยอย่างนี้
ที่ทำให้เขาแบบเดินไม่ค่อยจะได้
จะเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นอย่างนี้ค่ะ
เป็นโรคกระดูกมันจะรักษาไม่หาย
เหมือนตายทั้งเป็นแต่ต้องทำต้องสู้
ถ้ายายอ่อนแออีกคนนึงลูกสาวก็จะล้ม

ตั้งแต่เราเราจำความได้เราก็รู้ว่าเขาพูดว่า

จนทุกวันนี้ค่ะเดินเขาจะละมือไม่ได้แล้วอะ
จะต้องมีแบบไม้เท้าหรือว่ามีเก้าอี้

จนหักไปแล้วหงายท้องล้ม
ดีว่าผัวไม่ฟาดนะ

เงี้ย เราเย็บผ้าเราก็จะปิดจาก
แม่เป็นอะไรเราก็จะวิ่งไปดูในครัว

บอกไม่เป็นไรหรอกแต่แต่เป็น

ก่อนหน้านี้จือจริงเลยอะ

เพราะว่าลิเกมันจะไม่ได้มีเต็มเดือน

สุดท้ายก็เลิกขาย

นี่เนี่ยไอ้ตังค์ที่เหลือจากตรงนั้นน่ะ
ก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้พอได้กินใช้
ทำตัดกระโปรงลิเกมาได้ประมาณสองปี
จนกระทั่งมามีโควิดเข้ามาอย่างนี้
ฮะ พักวงเหรอคะ
แล้วพอวันหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าเขาจะล้มคณะ
เขาจะไม่จ้างเราแล้ว
เราก็รู้สึกอึ้งมันก็แบบพังไปหมดเลย
คิดว่าจะไปยังไงต่อตอนนั้นจะทำยังไงดีวะ
งานที่มันเคยได้ มันก็จะหาย จนแบบมาถึงปีเนี้ย
มันหมดไปเลยอะมันไม่มีเข้ามาเลยสักชุดหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ลูกสาวแย่จริงๆจุ่มแย่ แบบไม่มีใครช่วยอะ

แล้วทีนี้เราไม่มีงานมันมีค่าน้ำค่าไฟ

มีกระจังอยู่กระจังเครื่องลิเกก็นึกอยู่เหมือนกัน
หรือจะเอากระจังขายดี
ขายไปยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเราอะ
แต่ตอนนั้นคืองานมันไม่มีงานมันน้อยอะ

พี่ก็รักเครื่องของพี่อะ
เครื่องเพชรเครื่องที่เราหามามันยากกว่าเราจะได้มา

เออถ้าขายไปแล้วอะมันจะมีกินมีใช้ในครอบครัวใช้หนี้เขา
ขายได้เราก็เลยตัดสินใจลงขายดูในเฟส
พี่แบบเสียดายมากเลย
พี่ยังไม่มีเลยค่ะผัดไปก่อนได้ไหม สถา
ณทางบ้านตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่ค่ะ
ตอนนี้คือมันเป็นหนี้มากมันเป็นหนี้เก่าอยู่แล้วที่เราลงลงมา
แล้วเราเราทำอะไรแล้วมันก็ไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งที่เราขายของอะ
มันก็เลยเป็นหนี้สะสมมาเรื่อยอะค่ะ
ก็กลัวเขามาทวงหนี้แบบอะไรแบบนี้บ้าง
เขาก็ทำงานหนักเขาก็ทำทุกอย่างที่ใครเขาจ้างทำ
ก็คือตอนนี้คือเหลือรายได้อยู่อย่างเดียวก็คือ
ไปรับจ้างเก็บค่าน้ำให้กับหมู่บ้าน
ได้เดือนละพันกว่าบาทนะคะ
นั่งทนตาไม่มีจะไหลแล้ว
ผ่านมาเยอะช่วงนี้แย่มากที่สุด
ทุกวันนี้ที่สู้อะ
กับลูกเราเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุน

มันไม่มีทางหลบหลีกไปทางไหนได้
ถ้ายายล้มอีกคนนึงเขาจะปรึกษาใครได้
เราก็ต้องสู้ก็ต้องทำ
ก็ให้น้องสู้ตอนที่เขาท้อแท้
ถ้ามีทุนสักก้อนหนึ่งพี่ก็อยากจะเอามาไว้ใช้หนี้เขา
แล้วก็ถ้าเหลือก็จะเอาไว้รักษาแม่ดูแลแม่
แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องค่ะ
ก็แบบขอให้ใช้หนี้ได้เร็วแบบอยากให้อยู่ด้วยกันตลอดไป
ไม่มีเจ็บไม่ป่วยอะไรแบบนี้
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่จุ๋มจากจังหวัดชัยนาธครับ
จุ๋มสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ

ตอนนั้นอายุสิบห้าค่ะที่เริ่มหัดจริงจังเลยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นนางรองเป็นนางเจ้าเราไม่ค่อยเก่งอะค่ะ
แล้วก็ตัวไหนขาดเราก็เป็นตัวนั้น
ขอให้มีงานอย่างเดียวเราก็สู้ไป เรื่อยเล่นเล่นอยู่หลายปีอะค่ะ

แรกก็ไม่แพงอะค่ะเจ็ดร้อยจนกระทั่งมาเล่นลิเกกับคณะที่เขามีชื่อเสียงหน่อยนึง
ก็จะมีงานเยอะมีค่าตัวเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง
จากเจ็ดร้อยก็เป็นพันหนึ่งก็สิบคืนเราก็ได้หมื่นนึง
แต่ไม่หยุดเท่านั้นเห็นบอกว่านอกจากเล่นลิเกแล้วเนี่ยจริงแม่จุ๋มยังมีอาชีพเสริม
ตอนที่เราว่างเราก็ขายของเล่นเด็กขายวันที่เราไม่มีงานลิเกเล่นไปขายตลาดนัดค่ะ
บางวันมันก็ขายไม่ได้ของเล่นเขาก็ไม่ค่อยจะซื้อกันเท่าไหร่นะคะทำยังไงดีวะค่าที่ก็ค่าที่
กลับมาบ้านค่ากับข้าวอีกไหนจะหนี้สินที่ต้องจ่าย
พอนึกถึงเอาวะเดี๋ยวมีงานลิเกเราก็คงมีกินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาตรงนั้นไปใช้หนี้เขาก่อนตรงนี้ก็มันได้แค่นี้ก็เอาไปซื้อกับข้าวกินก่อนแล้วกัน
ไปเหมือนกันตั้งใจไว้แล้วว่าเงินตรงนี้
เดี๋ยวเราได้เงินตรงนี้แล้วเราค่อยเอามากินมา
มาใช้แทนตรงนี้มันก็ไม่ได้
นั่นก็ถือว่าเป็นวิกฤตแรกเหมือนกัน แล้วแม่จุ๋มทำยังไงอะครับแก้สถานการณ์ได้ยังไง ใช่ค่ะ มีก็จ้างก่อนก็เป็นสิ่งสุดท้ายแล้วก็เลยตัดสิน
จะรักษาเท่ากับชีวิตของเรา
ขายกระจังแล้วพี่ก็คิดตั้นนะคะ

เราทำคนเดียวแรงเดียว
แต่ว่าเราต้องดูแลแม่ลูกเราอะไรอย่างนี้

จากที่เราซื้อมาแพงเราก็

เราก็แบบมันก็ต้องทำอะ
ถ้าไม่ขายเราก็ไม่มีเงินใช้หนี้เขา

ก็เริ่มมีลูกค้าสั่งน้อง

เพราะว่าตัดถูกสองพันห้าเท่านั้นเอง

แล้วก็อย่างก็ข้อเท้าอย่างนี้เราเหยียบจากนานขาบวมครับ

แล้วทำไมเห็นบอกว่าทำจนบางทีขากันไกล

เนี่ยอย่างก็นั่งอย่างนี้มันจะแบบดังกึ๊กคึกคึกอย่างนี้ค่ะ
บางทีก็อ้าแล้วมันหุบไม่ลง

แล้วก็เขาบอกมันไม่ได้ขบกันไม่ได้อะไรกัน
เขาก็ให้ยาวิตามินแล้วก็ยาคลายเครียดมากิน
พอหลังจากวิกฤตโควิดเข้ามานี่แหละ
หมอลำก็ซาลิเกก็เศร้า

เห็นบอกว่าคนที่มาสั่งกระโปรงไว้บางเจ้าก็ไม่มาเอา
ใช่เขาก็ไม่มีสตังค์มา
เอาชุดเพราะเขาไม่มีงานก็พี่ฝากไว้ก่อนนะ
แต่เราก็พูดไม่ได้เราก็รู้อยู่กับใจเรา
เราก็เป็นลิเกเราก็รู้อะค่ะว่ามันเป็นยังไง

ก็ไปกู้เงินเราก็เลยหันมาสู้มาขายก๋วยเตี๋ยว
ก็สองสามวันแรกก็ดีค่ะ
ขายได้สักสามเดือนมันไม่ดี
ก็เลยหยุดเริ่มมีงานชุดเข้ามาใหม่อีก
ก็กลับมามีงานเข้ามาก็เลยบอกแม่หยุด
เราไม่ต้องไปลงก๋วยเตี๋ยวแล้วเรามาทำชุดกันใหม่อีกทีนึง
หมดสงการมามันโควิดมันมาหนักเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีงานเข้ามาเลยแม้แต่ชุดเดียว
นั่งมองโทรศัพท์ดูแล้วดูอีก
หวังว่าจะมีลูกค้าทักเข้ามาในกลุ่มในแชทเราอย่างนี้
ตั้งแต่เล่นลิเกขายของเล่นขายก๋วยเตี๋ยวตัดชุด
ทุกอย่างทำแล้วเนี่ยมันเหมือนมันจะดี

ก็ท้อค่ะท้อตลอดเวลา
พอหันมาดูแม่กับลูกมันไม่ได้
เราต้องสู้ต่อไปอย่างนี้มันถอยไปก็ไม่ได้
มันตันข้างหลังมันก็ตันต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว
พอดูโทรศัพท์แล้วงานไม่มาเข้าแน่

พี่ชายมาชวนไปทำงานก่อสร้างกัน

คนข้างหลังเรามีเราต้องทำ

เพราะอะไรครับ แคมป์คนงานต้องหยุดก่อสร้างต้องหยุด โควิดมันแรงมากเลย
ใช่ตัดสินใจไปกู้มาใหม่อีกห้าพัน
มาขายข้าวโพดปิ้งมันปิ้งอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เราก็มีเพื่อนมาชวนไปช่วยไลฟ์สด

ก็ทำให้มีแรงมีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ไลฟ์ชื่อเพจอะไรลิเกอะไรครับ
กลุ่มแบ่งปันน้ำใจลิเกไทยชัยนาธค่ะ

ถ้าเผื่อว่าใครที่จะมีรางวัลน้ำใจช่วยกันนะครับ
นอกจากไลฟ์สดแล้วเนี่ยมีรายได้จากอะไรอีกบ้าง
มีเก็บค่าน้ำหมู่บ้านนะคะ

ก็ได้พันหนึ่งค่ะยืนพื้นพันหนึ่ง

ไปเก็บค่าน้ำค่าไฟอย่างนี้กลัวไหม?
ก็กลัวค่ะแต่ก็เป็นรายได้ทางเดียวที่เราจะได้แล้วตอนนี้

พอเก็บปุ๊บเราก็ได้มีเงินกินปั๊บเลยอย่างนี้
จุ๋มมันมีปมอะไรที่อยู่ในใจของแม่
ที่ทำให้แม่แบบว่าตอนนี้ยังไม่พอใจ

ชีวิตเราเราทำทุกอย่างเราสู้เราดิ้นลนทุกอย่าง
แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถดูแลครอบครัวดูแลแม่ของเราให้ดีได้อะค่ะ
เหมือนที่เขาเคยเลี้ยงเรามาค่ะ
ยายไปมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับตอนนี้?
เป็นไขมันเนี่ยอุดตันเส้นเลือด
แล้วก็เป็นความดันโลหิตสูงแล้วเป็นเบาหวานที่หลัง

ชาชาแล้วก็อ่อนไม่มีกำลังยืนก็ไม่ได้

ยังไม่สี่สิบเลยสามสิบกว่า
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ล้มที่ในเรื่องราว

วันนั้นหลังบ้านท่อน้ำมันแตก
เสียงดังจ๊กจ๊กจ๊กก็ไปปีนหน้าต่างเอาเก้าอี้วางงี้
แล้วก็เท้าแขนเท้าขึ้นไป
เก้าอี้มันถอยหนีไงมันก็ลื่น
แล้วหงายท้องก้นดังปึ้งอย่างแรงเลย

จะทำยังไงยิ่งท้อเราก็ยิ่งแย่ใหญ่

จักรจันทร์แล้วลูกจริงแล้วงานหลักของหนูในบ้าน

ก็ช่วยแม่ขายของบ้างเป็นบางครั้งค่ะ

แม่ก็แบบให้ไปช่วยม้วนริมผ้า
แล้วก็ให้ไปช่วยแม่เล่นลิเกบ้าง
มีความในใจที่จักรจันทร์อยากจะพูดกับแม่เลย

ก็อยากให้แบบสู้ตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้
เวลาร้องไห้ก็แบบจะร้องไห้เลย

บอกแม่ ตังค์หนูมีอยู่ในกระป๋องเก้าสิบบาท

เราก็มีกำลังใจแล้วก็มีความสุขนะ
ได้ยินลูกพูดแบบนี้กับเรา
ป้านกป้านกอาชีพหลักป้านกทำอะไร?
ก็ป้าก็ไปทำก่อสร้าง

แล้วก็ช่วงนี้ไม่มีใครจ้างก็ไปช่วยน้อง
เวลาที่น้องไม่มีงานก็จะชวนน้องไป
จ้ะตอนน้องไม่มีงานอะไรก็ชวนน้องไปทำงานก่อสร้างมั่ง

เราไม่ค่อยมีตังค์เก็บ
อย่างเขาทำอะไรก็ทำนู้นมันเหนื่อยแป๊บเดียว

แล้วตอนนี้ก็คือต้นยังไม่ได้ส่งเลย

แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าได้เงินทุนไปต่อชีวิต

แล้วก็ถ้าเหลือก็เอามาดูแลแม่
อยากจะพาแม่ไปรักษามั่งอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมครับหากวันนี้เราล้ม
เราก็ยังมีครอบครัวที่ช่วยกันพยุงขึ้นมา

ที่ไม่ว่าจะต้องล้มสักกี่ครั้ง
ทุกคนในครอบครัวก็ช่วยกันประคับประคอง

ให้กับครอบครัวแม่จุ๋มจากจังหวัดชายนาฏ

ไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ที่ครอบครัวของแม่จุ๋มจากจังหวัดชายนาฏนะครับ

หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วเชิญแม่จุ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้แม่จุ๋มมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เลือกจังหวัดชายนาฏค่ะ

ชอบอะไรในจังหวัดชายนาฏมากที่สุด

เขาก็จะมีทงประจำจังหวัดของเขาด้วย
ไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่ค่ะ
จังหวัดจะมีต้นไม้ประจำจังหวัด

เดี๋ยวเขาจะติดเลยทงจังหวัดของเขาเนี่ยนะครับ

ไปเล่นลิเกก็น่าจะเคยสังเกตบ้าง
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้

แม่ก็ไม่ค่อยจะรู้อะค่ะ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะแม่จุ๋มนะ
จุ๋มจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้านกครับ

น้ำแข็งใส ฝนธนสุนทรบ้านของเราพระอภัยมณี

ขอเชิญป้านกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เครื่องร้านเรามีอะไรบ้าง
เครื่องใส่ก็มีลูกจาก

เอาละฮะเกี่ยวกับน้ำแข็งใสนะป้านะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีถ้วยสำหรับใส่น้ำแข็งใสนะครับ

เฉาก๊วยมีขนมปังแล้วก็มีวุ้นนะครับ

เป็นน้ำแข็งที่ใสมาเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็จะมีน้ำหวานสองสีอยู่ตรงนั้น

อย่างที่ตัวอย่างที่เราทำเอาไว้นะครับ
แต่กติกาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะว่า
ต้องตักเครื่องอย่างละสองช้อน

เอาน้องจุ๋ม แม่จุ๋ม
เชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ทำน้ำแข็งใสจำนวนสิบสองถ้วยภายในเวลาสามนาที
ป้าขายน้ำแข็งใส่ได้วันละสิบกว่าถ้วย

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

กำลังใจจากแม่จุ๋มนะครับ

กำลังเชียร์กันอยู่ด้วยนะครับ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว นี่ได้แล้ว หัว เดียวนะฮะอย่างที่บอกครับวิ่ง เลยอย่าวิ่ง
ที่สามนะฮะตอนนี้เสร็จไปแล้วนะ พอสแตทได้ไป
เครื่องเริ่มติดแล้วนะครับ หยุดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ความเร็วเริ่มมาแล้วครับ เออความเร็วเริ่มมาแล้วครับในตอนนี้นะฮะ โอ้โห เร็วเร็ว ถือว่าเซตที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับสี่ถ้วยนะฮะ เซตที่สองกำลังตามมานะฮะ สี่สามสิบสองนะครับเซตที่หนึ่งผ่านไป
ตอนนี้เริ่มเซตที่สองแล้วนะครับ เออ ไวไว
ลุ้น
ถ้วยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเหลือสี่ถ้วยสี่ถ้วย เหลืออีกสามถ้วยสามถ้วยแล้วครับ
เก้าถ้วยนะครับ ถ้วยเท่านั้นสามถ้วยเท่านั้นสามถ้วยเท่านั้น
ที่สิบกำลังจะไปวางแล้วครับคุณผู้ชมเหลือเพียงสองถ้วยสองถ้วยเท่านั้น จะหมดเวลาแล้วรีบ ถ้วยที่สิบเอ็ดนะ ถูกไหมถูกไหม
น้องกำลังทำถ้วยที่สิบสองอยู่นะ ถ้วยที่สิบสองนะครับถ้วยสุดท้าย โอ้ยโอ้โหอันนี้แถม อันนี้แถมใหญ่มาก เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วละครั้งละครั้งละครั้ง หยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่เลยนะครับ
มีถ้วยสุดท้ายนะที่เห็นว่าแถมป้านกเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม ตื่นเต้นนะ เหนื่อย เหนื่อย ตื่นเต้น
คิดว่าทำได้ไหม ขอให้ข้อนี้ผ่านนะครับ คิดว่าทำได้จ้ะ จ้ะ

ไป ป้านกครับยังไม่หมดหน้า
สามเรื่องด้วยกันคือเรื่องฝนธนสุนทร บ้านของเราพระอภัยมณี พระอภัยมณีนะครับ พระอภัยมณีจ้ะ

ชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ป้านกเลือกถูกใจ
มณีนะจักรจันทร์ ชอบไหม ค่ะ

นี ก็น่าจะสุดสาครนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเรียนพระผ้า
ภัยมณีแล้ว จำตัวละ ค่ะ
พอได้เยอะไหม มีใคร ก็พอสมควรค่ะ

ยกตัวอย่าง มีนางเงือก มีนางยักษ์ มี

เอาละลูกเกี่ยวกับพระอภัยมณีค่อยคิดนะ
สร้อยสุวรรณคือลูกของใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งสุวรรณมารี
ตัวเลือกที่สองระเวงวันลา
ตัวเลือกที่สามจันสุดา
ตัวเลือกที่สี่ศรีสุวรรณ
หนูอะไม่รู้จักตัวละครสร้อยสุวรรณ
แต่หนูตอบข้อนี้ก็เพราะว่า

ตัวเลือกที่หนึ่งสุวรรณมาลีค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสุวรรณมาลีครับ
นี่เขาเห็นคำถามคำตอบตา

เหลืออีกหนึ่งข้อหนึ่งคนก็คือคุณยายและ
ตอนนี้นะครับเหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องฝนธนสุนทรบ้านของเรา

ขอเชิญคุณยายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

รู้จักทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้หรือยัง

รูปนี้อยู่ตรงไหนของบ้านครับคุณยาย
อยู่ตรงระหว่างกลางห้องกลาง
กรอบรูปเนี่ยจริงแล้วเป็น

แล้วก็มีลายรูปหัวใจเนี่ย

เขาทำสีดำเอาไว้เพราะว่าเราจะเป็นคำถาม
อยู่ตรงนี้นะครับคุณยาย

สมาธิดีคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กรอบรูปนี้ มีลายรูปหัวใจทั้งหมดกี่ดวง
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสี่ดวง
ตัวเลือกที่สองสิบห้าดวง
ตัวเลือกที่สามสิบหกดวง
และตัวเลือกที่สี่สิบเจ็ดดวง
กรอบรูปนี้ยายดูทุกคืนแหละ
ดูรูปหลานก่อนนอนทุกคืน
แต่รูปหัวใจนะยายไม่เคยนอนนับเลย
เชียร์ยายให้เดาถูกด้วยนะคะ
ตัวเลือกที่หนึ่งก็แล้วกัน สิบสี่ดวง
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสี่ดวงครับ
คุณยายครบแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับ
รวมทั้งคุณผู้ชมด้วยอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เพราะว่าครอบครัวแม่จุ๋มจากชัยนาธจะสามารถ
คว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่ในวันนี้สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับสำคัญมากมากนะครับ
เพราะเป็นวินาทีที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่จุ๋มนะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังมีของขวานสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ดอกด้วยกัน

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้ ถือว่ามาเปิดดวงมาเปิดโอกาสใช้โอกาสให้เต็มที่แต่จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง

พร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง จังหวัดชัยนาธครับ
จนกระทั่งมามีโควิดเข้ามาอย่างนี้
ฮะ พักวงเหรอคะ
แล้วพอวันหนึ่งอะเขาโทรมาบอกว่าเขาจะล้มคณะมันก็แบบพังไปหมดเลยก็มีกระจังเครื่องลิเก
มันเป็นทางเดียวที่แบบมันจะมีกินมีใช้ในครอบครัว
ทุกวันนี้ที่สู้ก็คือแม่กับลูกเราเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือทงประจำจังหวัดชายนาฏมีสีอะไร
ขอตอบข้อที่หนึ่งสีบานเย็นก็แล้วกันค่ะ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ธงประจำจังหวัดชัยนาธมีสีบานเย็นครับ

เพราะฉะนั้นครอบครัวแม่จุ๋มนะฮะจากชายนาฏ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ห้าพันบาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับจากเรื่อง
อภัยมณีครับ ก็
ก็แบบขอให้ใช้หนี้ได้เร็วแบบอยากให้อยู่ด้วยกันตลอดไป

สร้อยสุวรรณคือลูกของใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งสุวรรณมาลีค่ะ

บาทเป็นหนึ่งหมื่นบาทแล้วไปลุ้นหนึ่งแสนและหนึ่งล้านรออยู่ข้างหน้านะครับ

เดาแต่น้องเดาได้น่ารักมาก

สร้อยสุวรรณคือลูกของนางสุวรรณมาลี
ซึ่งสร้อยสุวรรณนั้นเป็นธิดาฝาแฝดกับจันสุดา

เพราะฉะนั้นได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยคือเรื่องน้ำแข็งใสครับ

เขาก็ทำทุกอย่างที่ใครเขาจ้างทำ
ก็ให้น้องสู้ตอนที่เขาท้อแท้
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ทำน้ำแข็งใสจำนวนสิบสองถ้วยภายในเวลาสามนาที
และป้านกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสามนาทีหกวินาทีครับ
ไม่ใจเสียนะ ไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนจากข้อที่เหลือครับ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่เป็นการเสียเวลา
จากเรื่องบ้านของเราครับ
ลูกสาวแย่จริงๆอาจุ่มแย่

มันไม่มีทางหลบหลีกไปทางไหนได้

เราก็ต้องสู้ก็ต้องทำ

กรอบรูปนี้มีลายรูปหัวใจทั้งหมดกี่ดวง
ตัวเลือกที่หนึ่งกันแล้วกัน

มีลายรูปหัวใจทั้งหมดสิบสี่ดวงครับ

ตอนนี้นะครับครอบครัวของแม่จุ๋มนะครับ

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอก

ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่อีกนะครับในวันนี้

ตอนนี้เลือกตู้โบนัสได้สามตู้

ไขครั้งเดียวแล้วขอให้ออกนะครับ
แต่ตอนนี้เลือกก่อนนะครับ
ว่าจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหน
กุญแจนะครับสามดอกรวมเป็นหกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีนั่นเอง
ขอให้โชคดีไขครั้งเดียวแล้วขอให้ออกนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ออกแล้ว

มาลุ้นกันนะครับว่าโบนัสหลังตู้

ไม่ออกครับต้น

มาลุ้นกัน

ว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะฮะจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่น

๑โบนัส

โบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลข

ไปบ้านเท่าไร เท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ ห้าพัน
บาทครับ เหลืออีกหนึ่ง
หมายเลขก็คือตู้หมายเลขสองครับ
มาดูต่อเลยว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสอง
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก็คือ
หนึ่งหมื่นบาท

วงจริงๆโอ้โห
มาดูอีกตู้หนึ่งที่เหลือก่อนนะฮะ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ครอบครัวของแม่จุ๋มจากจังหวัดชายนาฏนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

แสนสองหมื่นบาท
ต่อชีวิตแน่ชื่นใจจริงดีใจด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้นะบอกเลยนะว่าพลังของการต่อสู้ที่ครอบครัวแม่จุ๋มมาในวันนี้นะครับ
ทำให้หลายคนและโดยเฉพาะในอาชีพเดียวกันก็คือลิเก
ได้ข้อคิดอีกเยอะมากมายและทุกคนคงจะหันมาสู้ชีวิตนะครับ
ล้มแล้วยังไงก็ยืนขึ้นใหม่ได้ ขอให้เราไม่ท้อเราต้องสู้
ผมเชื่อนะครับว่าต้องมีสักวันที่เป็นของเรา
ถ้าเราไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา
และผมก็หวังว่าต้องมีสักวันที่เป็นวันของแม่จุ๋ม
ที่จะมีชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น
เรามาร่วมสร้างวันดีให้กับครอบครัวแม่จุ๋ม
ด้วยทานน้ำใจคนเล็กละน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่น่ารักฝากไว้ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการเรา
มาร่วมรายการแล้วเห็นว่ารายการของเราเป็นอีกหนึ่งโอกาส
ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นและพบแต่สิ่งที่ดี
พ่อแก่คุ้มครองคุณพระคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงนะครับ

คุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมเวลาใหม่เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีนะครับ
หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ แต่ก่อนทำงานหนักขนาดไหนหนูก็ยังรับไหวค่ะ

มือบิดนิ้วบิดไปหมดเลยค่ะ
ไปเกี่ยวย่าขี่มาจะเข้าหมู่บ้านอยู่แล้ว

หนูรู้สึกไม่ดีค่ะที่ทำให้พ่อแม่ลำบาก
ตักข้าวกล่องจำนวนสิบกล่องภายในเวลาสาม
ที